จากที่เกิดเหตุการณ์ความขัดแย้งอย่างหนัก
ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัน
ล่าสุดนะครับทางสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษา
หรือว่าสกอก็มีการที่จะเตรียมประชุม
เพื่อแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างเร่งด่วน

ก็รอผลการประชุมของสกอในวันพรุ่งนี้ครับ

พยายามที่จะเข้าไปภายในมหาวิทยาลัย
เพื่อปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งอธิการบดี

อยู่ภายในมหาวิทยาลัยอสัมชัน

และยืนยันว่านายสุธิพรยังไม่ใช่อธิการบดีของมหาวิทยาลัย
เพราะว่ายังไม่ได้รับหนังสือแต่งตั้งอย่างเป็นทางการ
จากสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาหรือว่าสกอ.

ล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ สี่ มกราคม ภรดาวิสิทธิ์ศรีวิชัยรักษ์
ตัวแทนสภามหาวิทยาลัยอสัมชัญพร้อมกับคณะนะครับ
ได้เดินทางไปยื่นหนังสือแถลงการถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ภายในมหาวิทยาลัยตลอด๑ปีที่ผ่านมา
กับพลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ
นายแพทย์กำจรตัตยกวีประหลัดกระทรวงศึกษาธิการ

ก่อนที่จะเดินทางมายื่นหนังสือกับกองบรรณาธิการไทยรัฐทีวี
เพื่อขอให้ติดตามผลการพิจารณาในเรื่องการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติสถาบันอุดมศึกษาเอกชนของคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ
นายวิทยาเจริญศรีผู้อำนวยการสำนักงานบริหารทรัพยากรบุคคลที่คัดค้านการเป็นอธิการบดีของนายสุทธิพรปทุมเทวาภิบาล
ให้สัมภาษณ์กับไทยรัฐทีวีว่าขณะนี้นะครับต้องรอผลการประชุมของคณะกรรมการการอุดมศึกษา หรือว่ากกอ ในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลมหาวิทยาลัย
ซึ่งการดำเนินการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น จะดำเนินการไปในทิศทางใดต้องรอผลการประชุมของกกอในวันพรุ่งนี้ ขณะที่การประชุมในวันพรุ่งนี้
ยังไม่มีการเชิญนายสุทธิพร และฝั่งที่คัดค้านนายสุทธิพรเข้าให้ข้อมูลหรือว่าเข้าร่วมการประชุม